คุณผู้ชมช่วงนี้ไปเริ่มกันที่คดีใหญ่
เป็นเหตุการณ์ที่ก็เป็นเรื่องช็อกเหมือนกันนะ
ไม่คิดว่าจะไปเกิดในห้องพิจารณาคดีได้

ใช่เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดไล่เลี่ยกันสามครั้ง
อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครั้งแรกเนี่ยจำได้ไหมที่ยาลา
ครั้งที่สองที่พัทยา
ครั้งที่สามที่จันทบุรีคุณ

สารไทยเนี่ยมันหละหลวม

เรายังไว้ใจได้ใช่ไหมเรื่องของการรักษาความปลอดภัยใน ศาล อ่า
เดี๋ยวจะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดอย่างไรกับพาดหัวข่าวที่ว่า
ปมที่ดินมรณะนายพลปืนดุกราดยิงในศาลดับไป

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศาลจังหวัดจันทบุรี
ผู้ก่อเหตุเขาเป็นจำเลยของคดีที่มีการฟ้องร้องกันอยู่นี่แหละ
ก็คือพลตำรวจตรีธามรินจันทราทิพย์อายุหกสิบเจ็ดปีอดีตรองเจรตำรวจ
เขาไปใช้ปืนยิงคู่กรณีที่เขามีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้องที่ดิน
กันเนี่ยมานานกว่าเป็นสิบสิบปีเนี่ยนะฮะก็ไปยิงจนทำให้มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิต
หลังก่อเหตุตำรวจศาลก็เข้าไประงับเหตุแล้วก็ใช้ปืนยิงจำเลย
ซึ่งยิงคนยิงก็คือพลตำรวจตรีธามรินจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้คนโดนยิงห้าแล้วเสียชีวิตสามบาดเจ็บสองนะครับ
มาดูกันว่ามีใครบ้างนะฮะนี่ก็มีทางด้านของนายบัญชาปรมีสนาพรเป็นทนายฝ่ายโจทย์นะครับ
คนนี้เป็นทนายด้วยเป็นโจทย์ด้วยใช่ค่ะ
นายบัญชานะฮะแล้วก็นายวิจัยสุขรมเป็นทนายความอีกท่านหนึ่ง
แล้วก็แน่นอนคนที่เสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็เป็นคนยิงแหละก็เป็นจำเลย
ก็คือทางด้านของพลตำรวจตรีธามรินจันทราทิศนี่แหละ
ถูกตำรวจศาลก็ใช้ปืนระงับเหตุแล้วก็เสียชีวิตไป
ส่วนคนเจ็บมีสองคนคือนางสุภาพรปรมีสนาพร
เป็นภรรยาของนายบัญชาเองแล้วก็ถูกต้อง
แล้วก็นายวิชัยอุดมธนพัฒน์นะฮะทนายความตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ทีนี้ก็ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุก็ไปเจอปืนพกสั้นออโตเมติก
กล็อกขนาดจุดสี่ศูนย์ที่พลตำรวจตรีธานินเนี่ยทารินเนี่ยแอบเอาเข้าไปในศาล
ไปในห้องพิจารณาคดีเลยนะไปก่อเหตุยิงคู่กรณี
แล้วสุดท้ายก็ตกอยู่ที่พื้นก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งมันก็มีคำถามแล้วปืนขนาดนี้มันพกไปได้ยังไงนะ
คือมีรายงานข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้ ทางพลตำรวจตรีธาริน
มีการขนเอกสารหลักฐานต่างเข้าห้องพิจารณาคดีทางหน้าศาล
หลังจากนั้นตัวผู้การทารินเองอ้อมไปทางหลังศาล
แล้วก็เข้าทางหลังศาลอืมซึ่งทางหลังศาลเนี่ย
ไม่มีเรื่องของการเครื่องมือที่จะไปตรวจไง
คือตรงนั้นมีแต่เจ้าหน้าที่เท่านั้นที่เข้าได้
นี่เขากำลังเช็คกันอยู่ว่าตกลงแล้วมันคือช่วงไหนกันแน่

เป็นเพราะว่าจริงแล้วปกติปืนเนี่ยด้ามด้านหน้ามันจะไม่มีที่จับ
แต่เขาใส่ที่จับมาเพื่อเป็นการป้องกันปืนสะบัด
แปลว่ามีความตั้งใจเตรียมที่จะนำมาใช้
แต่เบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นช่วงแปดโมง
เพราะว่าเป็นช่วงเคารพทงชาติเจ้าหน้าที่ทุกคนไปยืนเคารพทงชาติ
แล้วเขาก็อาศัยจังหวะนี้เอาปืนเข้าไป
คุณผู้ชมนี่คือกล็อก สองสองจุดสี่ศูนย์นะคะโมเดลรุ่นสองสองเนี่ย
ตรงที่จับปืนเนี่ยเป็นปกติแต่ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันเป็นแง่งลงมาอีกอันหนึ่ง
นั่นคือมือจับที่เอาไว้ป้องกันแรงสะบัดของปืน
เพื่อให้มันยิงได้ตรงเป้ามากขึ้น

แล้วกระสุนปืนชนิดนี้คุณค่ะอนุภาพในการทำลายล้างสูงมาก
ใช่ค่ะรุ่นนี้เป็นที่นิยมมากในตำรวจทหาร

ทีนี้หลังเกิดเหตุมาดูโคศกศาลเขาชี้แจงกันหน่อย
โศกสารยุติธรรมนายสุริยันหงวิลัยออกหนังสือชี้แจง
เขาบอกว่าตอนเก้าโมงวันที่เกิดเหตุ
มีเหตุยิงกันในห้องพิจารณาคดีที่สองของศาลจังหวัดจันทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากว่าคู่ความทั้งสองฝ่าย
คือโชคดีอย่างหนึ่งที่สารท่านยังไม่ได้ออกนั่งบันลัง
เป็นช่วงที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไปนั่งไปเจอกันก่อน
คือรออะรอสารท่านจะลงบันลัง
แต่ว่าแน่นอนทุกครั้งที่เขาเจอกันเขาจะมีปากเสียงกันเถียงกัน
เรื่องของคดีความที่มีการฟ้องร้องกันมาเรื่อยมา
คือนัดนี้เป็นนัดสืบพยานฝ่ายจำเลยนัดแรก
ก่อนหน้านี้มีการนัดสืบพยานฝ่ายโจทย์ใช่ไหมคะ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะจริงแล้ว
คดีเรื่องของการฟ้องร้องทางแพ่ง
มูลค่าของมรดกเนี่ยสามร้อยล้านที่ดิน สามพันแปดร้อย ไร่
จริงแล้วผู้การทารินเนี่ยก็น่าจะคือเข้าใจทุกอย่างมาเป็นอย่างดีแล้ว

ทีนี้มีรายงานข่าวว่าการพิจารณาคดีพยานฝ่ายโจทย์นัดสุดท้ายเนี่ย
ฝ่ายโจทย์เนี่ยมีการพูดถึงคุณพ่อของผู้การทารินในนัดนั้นด้วย
พูดถึงคุณพ่อแล้วเรื่องของการบันทึกคำให้การในศาลก็ต้องมีการบันทึกไป
ทีนี้ทนายของผู้การทารินบอกว่าขอได้ไหม
ไม่ไปก้าวล่วงถึงคุณพ่อของผู้การทารินซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
ถ้าเกิดว่าพูดชื่อหลายคนรู้จักค่ะ
คือมันมีการพาดพิงเกิดขึ้น
ทีนี้ขณะที่เกิดเหตุต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
คณะผู้พิพากษายังไม่ได้ออกขึ้นไปนั่งบันลังในการพิจารณาคดี

เนื่องจากว่าคู่ความในคดียังเดินทางไม่ครบ
แต่ทั้งสองฝ่ายเขาเจอกันแล้วนะฮะ
ในช่วงที่เจ้าหน้าที่หน้าบันลังเดินออกจากห้องพิจารณาคดีปรากฏว่า
ระหว่างนั้นทั้งสองฝ่ายเข้าไปโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
ไปเจอกันก็ต่อหน้าต่อตากันก็โตเถียงกันอยู่หน้าบันลัง
สุดท้ายมันจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดใส่
ไปทางด้านของพลตำรวจตรีธามรินก็แล้วแต่
พลตำรวจตีธามรินซึ่งเป็นจำเลยที่สาม
บันดาลโทษะขึ้นมาก่อเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น
น่าจะหกนัดได้ฮะปั้งปั้งปั้งปั้ง

ต่อมาเสมียนทนายโจทย์ที่อยู่ในห้องพิจารณาคดี
ก็เลยวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือไปเจอตำรวจศาลเข้า

ยิงใส่พลตำรวจตรีธามรินหกนัด
คือระหว่างที่มีการวิ่งออกไปบอกตำรวจศาล
ปรากฏว่าตำรวจศาลพยายามวิ่งเข้ามานะ
แต่จังหวะนั้นตำรวจเกิดอาการโรคประจำตัวกำเริบ
ก็เลยยื่นปืนให้กับเสมียนทนายโจทย์

เสมียนทนายโจทย์มีหน้าที่ในการระงับเหตุแบบนี้ไหม
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยไหม

ก็ถูกไปที่พลตำรวจตรีธามริน
แล้วก็สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาวุ่นวายมากจังหวัดที่เกิดเหตุที่หน้าศาลวุ่นวายมาก
ซึ่งก็เสียชีวิตเลยนะฮะส่วนตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอาการคนเจ็บเนี่ยทางด้านของนายวิชัยเองก็ปลอดภัย
ส่วนนางสุภาพรยังอยู่ระหว่างการรักษาตัว
ผู้ก่อเหตุพลตำรวจตรีธามรินนั้นเป็นอดีตรองเจรตำรวจสัญญาบัตรเจ็ด
เคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญมากมายทั้งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ค่ะ
มาในตำแหน่งรองเจรตำรวจ

ส่วนนายบัญชาทนายความหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ก็เคยเป็นกรรมาธิการประจำคณะกรรมาธิการการศึกษาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตและประพฤติมิชอบวุฒิสภาแล้ว
ก็เป็นอดีตทนายความคดีจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษ
ชินวัฒน์ด้วย คือเอาจริงๆเราจะได้ยินชื่อนี้บ่อยนะคะตอนช่วงนั้นที่อ่านข่าวกัน นะ

ก็บอกว่ามันมีหลายประเด็นที่หลายคนสงสัยเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงพกปืนมาในศาลได้ล่ะ

ตัวผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจเก่านะ

ตัวของผู้ก่อเหตุนำปืนเข้าไปเอง
หรือมีคนมีส่วนรู้เห็นที่ปล่อยให้เขาเอาปืนเข้าไป นะฮะไปฟังเสียง
ท่านนะครับ อ๋อถ้าดูจากพฤติการแล้วก็น่าจะมีการเตรียมการเหมือนเหมือนทุกครั้งที่ผมเคยเรียนครับ เขาอาศัยจังหวะไหนเข้าไปในศาลนะครับ พกปืนนะครับ ก็เขาเป็นทางท่านพลตำรวจตรีธานินทร์นี่เขาเป็นท่านเป็นตำรวจเก่าอยู่แล้ว นะครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นตำรวจเก่าก็น่าจะ รู้จักวิธีการหลายๆอย่าง นะครับ
แต่มาตรการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตำรวจเอง
ทางกรมราชธรรมแล้วก็ทางศาลเนี่ย
เรามีการประสานแล้วก็มีการ มาตรการอย่างรัดกลุ่มอยู่แล้วครับ

เขาอาศัยช่วงแปดโมงเช้าในช่วงของครบทรงชาติ
ซึ่งก็เจ้าหน้าที่นั้นไปเข้าแถวเคารพทงชาติ
แล้วส่วนตัวท่านเองก็เป็นตำรวจเองก็

อาจจะดูช่องทางว่าช่วงไหนไม่มีคน

มีลูกกับญาติของทนายบัญชาเดินทางไปไปดูศพ
ของทนายบัญชาที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า

โดยศพของทนายบัญชาก็ถูกเก็บไว้ในในห้องอันนี้ฮะห้องเก็บศพนะฮะ
มีทีมแพทย์กับพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

ลูกและญาติของผู้การทารินเองก็เดินทางไปดูศพเช่นเดียวกัน
ทันทีที่มาถึงทั้งหมดก็เข้าไปดูศพพ่อก็ร้องไห้

กับเรื่องของคดีที่ดินมูลค่าสามร้อยกว่าล้านก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะทีนี้ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีใช่ไหมคะ
ต้องมีการส่งศพมาผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจแผนกนิติเวชค่ะ
เมื่อวานนี้ญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลที่จันทบุรี
เพื่อที่จะนำต่อส่งต่อมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
ลูกสาวกับภรรยาของอดีตผู้การธานินเนี่ยนะคะทารินเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปด้วยอดีตภรรยาก็คือนางเขมจิราบรรทูลนิพิษ ไปด้วยนะคะ
เขาบอกว่าคือคุณเขมจิราบอกว่าปกติเนี่ยอดีตสามีไม่ใช่เป็นคนพกพาอาวุธติดตัว
เป็นคนใจดีไม่ได้มีจิตใจโหดเยี่ยมอะไร
เรื่องที่เกิดขึ้นเสียใจเสียใจมากที่สุด
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันนะเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะเกิดเรื่องคุยกันเพียงสั้นเท่านั้น
คุณผู้ชมแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ
อดีตผู้การทารินไปเกี่ยวข้องกับมรดก
ไร่หรือคิดเป็นมูลค่าเงินสามร้อยล้านได้ยังไง
เดี๋ยวขยายผลต่อฟังเสียงอดีตภรรยาของผู้การหน่อยค่ะ
พี่รู้แต่อย่างเดียวว่าพี่ขอโทษเขาขอโทษเขาที่ว่าพี่เลิกกับเขามาสิบกว่าปีแล้ว แล้วพี่ไม่น่าเอาเรื่องนี้ไปให้เขาเดือดร้อนไง คือตอนแรกเราก็คิดว่า โกหกจำนวนทายาทมันพิสูจน์ไม่ยากถูกไหมอะลูกหกคนแล้วมันเหลือสามคนอะพี่ก็นึกว่าเราจะได้ความเป็นธรรมตรงนี้ไง แต่พี่ไม่คิดว่าเออมันเกิดบานปลายฟ้องไปฟ้องมาโอ้เป็นสิบสิบคดี
พี่ก็ไม่คิด เมื่อเช้านี้มีลางบอกเหตุไหมคะพี่ว่า มันจะเกิดเหตุการณ์ ไม่มีไม่มีค่ะ เพียงแต่ว่าเขาพูดกับพี่สั้นๆ

ว่าพี่พี่คุยกับเขาพี่ก็มองว่าโอ้เวลาเขาขึ้นศาลเราก็จะคุยกันไม่ได้
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจับใจความประโยคเมื่อสักครู่
อดีตภรรยาของผู้การทารินได้มีการพูดเนี่ย

เขามาเกี่ยวข้องกับมรดกนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหม
คือถ้าดูเนี่ยผู้การทารินเนี่ยเป็นจำเลยลำดับที่สาม
เป็นจำเลยที่สามไม่ใช่จำเลยที่หนึ่ง ถูกต้อง
นี่คือคนต้นเรื่อง ใช่ค่ะถามว่าอดีตภรรยาของผู้การเนี่ย
มาเกี่ยวข้องยังไงคือเล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่า
ที่ดินที่เป็นข้อพิพาทกัน สามพันแปดร้อย ไร่เนี่ยนะคะ
เป็นของตระกูลโกสลานนท์ซึ่งเป็นคุณตาของเนี่ย
คุณเข็มจิรา คุณเข็มจิราเนี่ยแหละค่ะ
หลังจากนั้นคุณตาของคุณเข็มจิราเนี่ยก็มีการขายให้กับวัดแห่งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้วัดเนี่ยเอาไปทำเรื่องของบำรุงศาสนาต่างก็ว่าไปนะคะ
แล้วก็ลักษณะการจ่ายเนี่ยคือผ่อนจ่าย มูลค่า สิบสอง ล้านบาท ค่ะ
แต่ระหว่างการผ่อนจ่ายปรากฏว่าพระครูซึ่งเป็นคนที่ไปซื้อมาเนี่ย
เสียชีวิตทีนี้พอเสียชีวิตทำไงคะ
เสียชีวิตไม่ได้มีการผ่อนจ่ายต่อที่ตรงนี้ก็เลยต้องตกไปเป็นของตระกูลโกสลานนท์เดิม
เพราะว่ายังไม่ได้มีการถ่ายโอนชื่อด้วยก็ยังเป็นชื่อของคุณตาคุณเข็มจิราอยู่
นี่แหละค่ะเป็นจุดประกายทำให้มีการฟ้องร้องกันตั้งแต่นั้นมา
เพราะผู้การทารินบอกว่าจริงแล้วที่ตรงนี้ก็ต้องมีการให้วัดเข้าไปถูกไหม
นั่นแหละค่ะสุดท้ายก็เลยกลายเป็นการฟ้องกันระหว่างทายาทของพระครู
แล้วก็กลุ่มทายาทของตระกูลโกศลานนท์นี่แหละ แล้วก็จากฟ้องแพ่งฟ้องอาญาฟ้องเท็จ
คือฟ้องบานปลายเหมือนที่คุณเข็มจิราบอกแล้วสุดท้ายมันก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรมแบบนี้
โดยที่เรื่องคดีความที่ฟ้องร้องกันเนี่ยยังไม่จบนะ
จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับคนที่ก่อเหตุเลย

ก็เลยดึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นโจทย์

อดีตภรรยาก็คงอยากจะให้สามีมาช่วย
ช่วยเขาเป็นตำรวจไง นะครับใช่ค่ะ